ครับท่านประธาน กระผมหม่อมหลวงชโยทิตกฤษดากร
สสบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ผมอยากจะขออภิปรายในสิ่งที่
รัฐบาลได้ทำรัฐบาลที่แล้วได้ทำมาแล้ว
แล้วทำอยู่และควรจะทำต่อในรัฐบาลนี้นะครับ
ในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้แทนการค้าไทยในรัฐบาลที่แล้ว
เพื่อเป็นเพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของอาเซียน

พรรครวมไทยสร้างชาติได้จัดทำนโยบาย
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและพัฒนาประเทศ
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีระบบเศรษฐกิจที่มั่นคง
ประชาชนทุกกลุ่มภายในประเทศมีสวัสดิการที่ดีขึ้น
มีสังคมที่ก้าวหน้าไปสู่ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นโยบายที่มุ่งมั่นตั้งใจสามัคคีปรองดอง
ร่วมมือกันทุกฝ่าย และรวมสภากำลังกำลัง
เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับเศรษฐกิจสังคมการเมือง
คุณภาพชีวิตควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม
ทำให้ประชาชนทุกคนมีการกินดีอยู่ดีมากขึ้น
วันนี้คงจะหนีไม่พ้นนะครับถ้าจะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจว่า
การที่จะดูเศรษฐกิจในประเทศไทยอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอ
เพราะประเทศเรานั้นเนี่ยพึ่งการส่งออกถึง
แล้วก็เป็นการค้าขายกับต่างประเทศเกือบจะทั้งสิ้นนะครับ
วันนี้ความขัดแย้งในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนะครับ
ได้ทำให้ประเทศไทยนั้น มีโอกาสนะครับ
ที่มีความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจ
ที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างย้ายฐานการผลิตนะครับ
โดยเฉพาะจากประเทศจีน มาในประเทศอาเซียน
ซึ่งไทยนั้นอยู่ในอาเซียนนะครับ
ทั้งหมดนี้จะน้อมรับโอกาสของการย้ายฐานผลิต
ไม่ว่าจะเป็นชาติตะวันตกชาติเอเชียด้วยกันเอง
ที่จะย้ายมาจากประเทศจีนหรือประเทศจีนเองนะครับ
เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยจะต้องปรับโครงสร้างอุตสาหกรรม
ให้ทันกับการต่อสู้ของโลกร้อนนะครับ คือทำให้ไทยนั้นเป็นฐานผลิตที่สะอาด
และฐานผลิตที่ไม่มีความขัดแย้ง

ของผลผลิตมวลรวมเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ แล้วถ้าเกิดรวมเกษตรเข้าไปด้วย
ก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
การที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะลด ราคาพลังงานนะครับ
โดยทันที ก็เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่จำเป็น
ที่จะลดภาระเรื่องค่าครองชีพนะครับ
โดยฝากไว้นะครับว่าอยากให้ระวังว่า
ให้มีภาระต่องบประมาณเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ
ถ้าเกิดต้นทุนราคาค่าแก๊สน้ำมันหรือพลังงานตลาดโลกปรับตัวลดลงนะครับ
หรือการผลิตจากแหล่งภายในประเทศเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่านำเข้านะครับ
หรือรัฐบาลเก็บรายได้มากขึ้น
ทั้งหมดนี้ต้องทำโดยว่าไม่เป็นภาระต่องบประมาณ
กระทบต่อวินัยของการเงินการคลังนะครับ
ทางรวมไทยสร้างชาติอยากสนับสนุนนโยบายนี้นะครับ

ในการที่จะ มีคำขวัญของเราว่า

และพิจารณาการช่วยเหลือ
เฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับที่เคยทำมานะครับ
เช่นค่าน้ำมันค่าแก๊สสำหรับกลุ่มเกษตรกร
หรือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการ
ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่แล้วนะครับ
หรือกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า สามร้อย หน่วย
ซึ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนของประเทศไทยนะครับ
ข้อที่สองก็คือเห็นด้วยกับการที่จะผลักดัน

ในการที่จะปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศไทย
ที่เราอยากบอกว่าจะมีอุตสาหกรรมใหม่
มีเงินเดือนที่ดีขึ้นขึ้นค่าแรง
ถ้าเรื่องพวกนี้ไม่ได้ทำทำไม่ได้หรอกครับ
ถามว่าการที่เราจะไปสู่ อุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนโดยพลังงานสะอาดนั้น
ทางรัฐบาลที่แล้วก็ได้มีเจตนารมณ์
แล้วก็ประกาศให้กับชาวโลกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
เราจะเป็น สองพันห้าสิบ เราจะเป็นกลางในการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ประกาศได้อย่างชัดเจนแบบนี้นะครับ
ในการที่ขจัดคาร์บอนออกจากการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ย
จะลดลงอย่างมีขั้นตอนและน่าเชื่อถือได้มากที่สุดในอาเซียนนะครับ
โดยที่ปี สองพันสามสิบ เราจะลดคาร์บอนไดออกไซด์นั้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็เพิ่ม พลังงานหมุนเวียนเนี่ย ภายในปี สองพันสี่สิบ ถึง สองพันห้าสิบ เนี่ยให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้แก๊ส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

การที่จะมีพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นเราสามารถจะควบคุมต้นทุนได้นะครับ
เพราะว่าล็อตแรกที่จะมาลด carbon footprint สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ซึ่งก็ได้เริ่มประมูลไปแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แล้วก็พบแล้วด้วยว่าราคาของพลังงานสะอาดที่ประมูลเข้ามานี้อยู่ที่ สอง บาท สิบแปด สตางค์เท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งก็จะถูกกว่าราคาของเอ่อการผลิตไฟฟ้าที่จะนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศนะครับ
การที่จะมีพลังงานสะอาดที่จะขับเคลื่อน อุตสาหกรรมของประเทศไทย
เดี๋ยวในภาคของ อุตสาหกรรมในการเปลี่ยนแปลงผมจะพูดถึงว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นเชิงบวกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
กับการที่ต่างชาตินั้นเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับ
ในแง่ของการผลิตไฟฟ้าที่จะใช้พลังงานสะอาดนั้นด้านหนึ่ง
แต่ประเทศไทยมีบุญครับ ว่าเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดีในเรื่องนี้อย่างเดียวครับ
เรายังมีศักยภาพในการที่จะกักเก็บคาร์บอนนะครับ
ทั้งในทะเลคือกระเปาะของแก๊สธรรมชาติ หรือหลุมโพรงน้ำเค็มที่อยู่ในอ่าวไทย ซึ่งได้ค้นพบแล้วนะครับ
โดยเฉพาะโพรงน้ำเค็มที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดจังหวัดระยองเป็นพื้นที่ที่น้ำตื้นมาก แล้วสามารถจะเก็บกักเก็บคาร์บอนได้หมื่นล้านตันครับ
ถามว่าหมื่นล้านตันมีนัยยะสำคัญยังไง
ถ้าท่านหลับตาดูภาพนะครับ ในขาที่ปล่อยคาร์บอนวันนี้ประเทศไทยเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นกระต่าย เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกันครับ
ก็คืออาเซียนนั้นยังเผาถ่านหินเป็นหลักในการที่จะนำมาสู่พลังงานไฟฟ้า แต่ของเราใช้ถ่านหินอยู่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับท่านประธาน
และวันนี้ในแง่ของการปล่อยปล่อยคาร์บอนเนี่ยเราก็อยู่ในประมาณหนึ่งในสี่ หนึ่งในห้าของประเทศอาเซียนที่เป็นคู่แข่งเราไม่ว่าจะเป็นอินโด เวียดนามหรือมาเลเซีย
ทั้งหมดปล่อยเกินพันล้านตัน อินโดนีเซียปล่อยถึง สองพัน ล้านตันต่อปีครับ แต่ไทยปล่อยแค่ สามร้อย ล้านตันครับท่านประธาน
ถ้ามีศักยภาพในการกักเก็บแค่ที่เดียวนะครับหมื่นล้านตัน ก็ไม่รู้จะกักเก็บคาร์บอนของเรานี่เป็นเป็นสิบสิบปีครับนะครับ
การหาที่กักเก็บคาร์บอนของเราเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉพาะในทะเลอย่างเดียวนะครับ ก็ด้วยเดชะบุญของประเทศไทยเหมือนกันครับ
เราได้ไปเจอโพรงที่จะกักเก็บคาร์บอนได้ในภาคเหนือนะครับก็คือ ลำปางเบซินนะครับหรือที่ใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
ซึ่งเมื่อกี้ก็มีท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปแล้วว่าทำไมแผนของการไฟฟ้ายังคงไว้ซึ่งลิกไนท์นะครับ
ลิกไนท์เนี่ยมีต้นทุนผลิตอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อยูนิตนะครับ แต่ก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นพลังงานที่ถูกแล้วก็มีอยู่ในประเทศไทย
แต่ถ้าเราสามารถจะผลิตและเดินเครื่องลิกไนท์แล้วก็สามารถจะกักเก็บคาร์บอนไว้ในโพรงของชั้นหินที่เราได้มีการ ทดทดสอบแล้วแล้วก็ดำเนินการที่จะทำศึกษาด้านเทคนิคอยู่เนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะกักเก็บคาร์บอนที่ผลิตจากโรงไฟฟ้าลิกไนท์ได้เนี่ย เป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีในแง่ของศักยภาพในการเก็บนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับเงิน ที่จะสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นมาแล้วนะครับที่จะศึกษาโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นเจ้าของพื้นที่ครับ แล้วก็สามารถจะเอาตรงนี้มาสานต่อกับการพัฒนาอุตสาหกรรมในระเบียงเศรษฐกิจแต่ละภาคที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้นะครับ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับก็อยากจะฝากครับว่าการแก้ไขเรื่องของไฟฟ้าแพงหรือเรื่องของว่าเรามีกำลังการผลิตมากเกินไปไหมอะไรไหมอยากจะขอให้รัฐบาล ใหม่ช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับประชาชนครับเพราะมีการหยิบยกเอามาพูดอา อาจจะเข้าใจไปในทาง ผิดหรืออะไรต่างๆโดยที่หวังประโยชน์ทางด้านการเมือง
ว่าวันนี้โรงไฟฟ้าเราเนี่ยแพงมากกว่าอาเซียนเยอะแยะมากนะครับถ้าจะไปดูในตารางเราอยู่ประมาณกลางๆนะครับแต่ที่เราแพงกว่าเขาก็มีเหตุผลครับท่านประธานอย่างที่ผมได้กล่าวก็คือว่าเราเผา ถ่านหินน้อยกว่าชาวบ้านเขาถ้าเราอยากได้ไฟฟ้าที่ถูกก็เผาถ่านหินครับแต่เราก็จะไม่บรรลุเป้าหมายของการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้าง

ไฟดับขาดทุนกันย่อยยับประชาชนมีปัญหานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณภาพของไฟฟ้าก็ดี
ก็ต้องมีการศึกษากันอย่างละเอียดนะครับว่ามันเป็นจริงไหม
ทางรวมไทยสร้างชาติครับพร้อมครับที่จะสนับสนุน
รัฐบาลผลักดันนโยบายพลังงานพลังงานสะอาด

เป็นผู้นำทางด้านพลังงานสะอาดระดับสากล
และมีเสถียรภาพในการจัดหาที่มั่นคง

และดูแลผู้เปราะบางอย่างเหมาะสมต่อไป
เมื่อกี้ผมได้กล่าวถึงนะครับว่าจากเรื่องพลังงาน
ซึ่งเป็นแกนหลักในการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศไทย
ก็อยากจะพูดถึงโครงสร้างของอุตสาหกรรมของประเทศไทย
ที่ได้ปรับเปลี่ยนเอาอุตสาหกรรมใหม่เข้ามา
อย่างที่ผมได้เรียนก็คือว่าอุตสาหกรรมที่สำคัญ
และที่พึ่งต่างชาติเนี่ยนะครับก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์
ถามว่าถ้าเราไม่มีแผนแม่บทที่ชัดเจน
ถ้าเราไม่มี นโยบายที่ชัดเจนหรือภาคปฏิบัติที่เขาจับต้องได้
ไม่มีใครมาหรอกครับ หรือไม่มีใครให้โอกาสประเทศไทยหรอกครับ
ประเทศไทยเป็นฐานผลิตรถยนต์ปีละสองล้านคันอยู่ที่เก้าของโลก
แต่เป็นรถยนต์น้ำมันครับท่านประธาน
ถ้าเราไม่มีการตื่นตัวสองปีก่อนหน้านี้
โปรโมทว่าจะให้ฐานของการผลิตเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าอย่างไร

รวมไปถึงภาคของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเก่าที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปหรืออเมริกานะครับ
เกือบจะทุกค่ายครับเข้ามาเซ็นสัญญา
รวมถึงระบบนิเวศที่จะผลิตถ่าน หรือแบตเตอรี่ในประเทศไทยด้วยนะครับ
ซึ่งก็เป็นความสำเร็จที่ต้องถือว่า
ไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าของการผลิตรถยนต์ในอาเซียน

คู่แข่งเราที่แข่งกันอยู่ทุกวันนี้วันนี้ก็ยังไม่เลิกแข่ง
ก็คืออินโด แล้วก็มาเลเซียนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ ไม่แพ้รถยนต์ครับ
แต่ว่าเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะเป็นเรื่องของการประกอบ
เราอยากจะให้เราไปทำในเรื่องของกลางน้ำและต้นน้ำมากขึ้น
ตัวเลขปีนี้กับปีที่แล้ว
ก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับ
คือในปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นจากปีนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีการลงทุนจากต่างประเทศเจ็ดแสนล้าน

นะครับ ในรอบสิบปี
แล้วถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นผมเชื่อว่าล้านล้านเราทำได้ครับ
ในแง่ของในประเทศนะครับ
เราเองก็อยากจะผลักดันในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจสี่ภาคนะครับ
ที่จะทำให้ภาคเหนือนั้นเนี่ยเนื่องจากมีพลังงาน
เป็นศูนย์รวมของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หลักของประเทศนะครับ
แล้วก็อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงเช่นอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งมีอยู่แล้วที่ลำพูนนะครับ
ก็จะมาในเรื่องของโปรตีนทดแทนอะไรต่างๆนะครับ
หรือจะทำให้ภาคใต้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาแปรรูปยางพารา ของระดับภูมิภาค
ซึ่งก็ทำได้ในพื้นที่ภาคใต้
ยังมีเขื่อนศรีนครินทร์นะครับที่จะเป็นเขื่อนที่จะสามารถ
จะสร้างทางด้านตะวันตกเนี่ย อุตสาหกรรมเพิ่มเติม

มาถึงวันนี้นะครับประเทศไทยคงจะต้องบอกว่า
เรามีทุกอย่างดีหมดนะครับ
ขอให้เราทำในสิ่งที่เราได้วางแผนไว้
ต่างชาติก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ
แล้วได้มาลงทุนอย่างที่เห็นเป็นกรอบเป็นกรรม
ผมอยากจะวิงวอนครับว่า ให้ทุกคนเลิกด้อยค่าประเทศไทยครับ

โดยเฉพาะในใน โลกสมัยใหม่ที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่วันนี้
เรามีบทบาทและเรามีพื้นที่ชัดเจนครับ
ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ
เราจะมีเอกภาพแล้วเราก็จะมีความสำเร็จของประเทศ
แล้วก็ขอให้ เลิกทะเลาะนะครับ
เพื่อให้ประเทศเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้
แล้วก็เป็นประเทศที่ นำอาเซียน
ในเรื่องของการแปลง อุตสาหกรรมแล้วก็การกินอยู่นั้น
ให้เป็นประเทศที่สะอาดและไร้คาร์บอนต่อไป